ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุกนะครับผม

เราจะต้องใช้ความสามัคคีนะครับของคนในตำบลนะครับทั้งหมดนะฮะ

เพื่อชิงเงินรางวัลมาสนับสนุนนะครับ
อบตสามหมื่นบาทกับช่วงอบตขอ

ช่วงอบตขอแรง
คือการผนึกกำลังร่วมแรงร่วมใจของคนในอบต.
ทั้งสามวัยเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
แข่งขันเกมเพื่อชิงเงินรางวัลสามหมื่นบาท
รูปแบบเกมเนี่ยจะประยุกต์ขึ้นจากอาชีพ
วิถีชีวิตและของดีในอบตนั่นเองล่ะครับ
ที่นี่นะครับ ราชบุรี
ถ้าเรานึกถึงราชบุรีเราต้องนึกถึงโอ่งมังกรแน่
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมที่เรื่องเกี่ยวกับโอ่งโอ่งอะไรนี่แหละ หรอ

ท่านนายกให้ก้มหัวลงไปในโอ่ง

ไม่ใช่อะไรกัน แบบนั้นเลย ครับผม ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง

ในเกมที่มีชื่อว่าปั้นโอ่งโลก ตะลึ ง โลกตะลึง
เกมปั้นโอ่งโลกตะลึง
กติกาการแข่งขันของเราในวันนี้
เราจะมีคนปั้นองค์หนึ่งคน
คอยปั้นองค์จิ๋ววางไว้บนกระดานไม้
จากนั้นพี่ตั๊กและชาวบ้าน
จะต้องช่วยกันยกกระดานไม้

เพื่อนำโอ่งจิ๋วไปให้เด็กติดสติ๊กเกอร์

ท่านนายกและชาวบ้านที่เชียร์อยู่
จะต้องช่วยกันยกโอ่งใบใหญ่
หลบรถไฟที่มีเข็มติดอยู่ครับ
เพื่อไม่ให้ลูกโป่งที่ติดอยู่ข้างโอ่งนั้นแตกครับ

เป็นอันจบเกมทันที

ผม ซีเรียสเลยนะ

ผมจะมาเล่น ๆ ไม่ได้แล้วฮะ จริงจังใช่ครับ เราต้องตั้งใจโอเค พร้อมนะครับ พร้อมครับ พี่ตั๊กดูจริงจังมากค่ะพี่ลิง

เป็นหลาน นายก เอาเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ตั๊กครับเล่นแซวหลานนายกแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวก็งานเข้าเอาให้หรอกครับแม่
กลับมาที่เกมของเรากันดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ย
ชาวตำบลท่าราบเขาพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจ
ชิงเงินสนับสนุนอบตจำนวน สามหมื่น บาท

อุ๊ย เร็วเร็วเร็วเฮ้ยโอ้โห
ทำเร็วมากเลย

แปดเก้าเออ อันนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่

นายกระวังด้วยนะฮะ โอ้ยังคงปั้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ

ตรงนี้กำลังนะครับรออยู่นะครับ
อะแล้วใครแล้วใครส่งต่อ พี่ตั๊ก เอาเฮ้ย

ให้สวยนะครับต้องให้สวยนะ ด้วยนะคะ
ยมาอีกแล้วรถไฟ เอ้ย เร็ว มาแล้วมาแล้วพี่ตั๊กมาแล้วมาแล้ว พี่ตั๊กไวไวไวไว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

นะครับ เร็ว สามนาทีแล้วนะคะสามนาทีตอนนี้ได้สามสิบใบค่ะพี่ลิงมาแล้ว เอ้า อะอะ อะ โอ้ไหน โอ่งพี่

โอ่งมาด้วยโอ่ง ไม่
มีโอ่งมา

เหลือน้อยแล้วนะครับยังจะไปวิ่งเล่นไล่น้องหมาเขาอีกกลับมานี่กลับมา

กับหมาทำไมมาเอาไปแล้ว มาขนโอ่งต่อแล้ว เร็ว โอ้โห
มาแล้ว ตอนนี้เท่าไหร่ อะ มาแล้วสี่สิบใบแล้วนะคะสี่ สิบใบสี่นาทีค่ะ เร็ว เร็ว

โอ้ว

ผมขอเปลี่ยนคำพูด ผมจะกลับมาที่นี่ทุกครั้ง
และแล้วก็ทำไปได้สำเร็จนะครับกับการปั้นโอ่งห้าสิบใบ
ด้วยเวลาพอดิบพอดีห้านาทีเต็มแม่แบบนี้เนี่ยก็รับไปเลยสิครับ
เงินรางวัลสามหมื่นบาทเฮ้ย เอาละครับต้องมาถามท่านนายกนะครับ

จะไปมอบให้กองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลท่าราบ
ซึ่งกองบุญนี้เรียกสั้นๆก็คือกองบุญวรบาท นะ อ่ากองบุญวรบาทกองบุญ วันละ บาท
ซึ่งเราดูแลประชาชนที่มาเป็นสมาชิกของเราประมาณ หกร้อยห้าสิบ คนนี้นะคะ
เราดูแลตั้งแต่เกิดถึงตายค่ะ
เอาละครับแม่ต้องปรบมือให้กับอบตท่าราบ
งั้นช่วงนี้เราไปดูความสามัคคีในช่วง
อบตขอท้า อบตขอท้า

กติกาก็ง่ายครับเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัย
ขอแค่ตั้งใจรวมพลังสามัคคีกันต่อแถวลำเลียงไข่
ส่งต่อกันให้ได้มากที่สุดครับห้ามลนห้ามตก
เพราะถ้าไข่ตกที่ใครเนี่ยเกมก็จะหยุดทันที
ซึ่งสถิติล่าสุดที่ทำไว้นั่นก็คือ
อบตดงขี้เหล็กจังหวัดปราจีนบุรี
ด้วยสถิติ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนกับเวลา สี่ นาที ยี่สิบหก วินาทีนั่นเองล่ะครับ
พร้อมที่จะมาท้ากันแล้วนะครับอบ ตท่าราบนะครับ ค่ะ
จะท้าอบตที่ทำสถิติอยู่ ตอนนี้รวมตัวกันอยู่ได้เท่าไหร่
ตอนนี้นะคะรวมพี่ตั๊กแล้วก็ท่านนายกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ
ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนจำนวนคนเนี่ยชนะแน่นอน
แต่จะรำเรียงไข่ไปได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนไหม

เริ่มเลยครับไปเลยครับเร็วมากได้เวลา

มากเทเทเทเทเทเทเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว สี่นาทีแล้วนะคะสี่นาที แล้ว เร็วช้ามาก

นาทีผ่านไปแล้วล่ะครับคุณผู้ชม

ชาวตำบลท่าราบจะทำลายสถิติลำเลียงไข่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคน
ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ได้สำเร็จหรือไม่

ว่าแต่พี่ตั๊กเราหายไปไหนเนี่ย

และครั้งนี้คือการแข่งขันที่ท้าทายมาก
สี่นาทีสามสิบวินาทีแล้วค่ะพี่ลิงอยู่ที่ร้อยสองคนร้อยสามคน

ท่านผู้ชมครับต้องคอยลุ้นกันนะครับว่า

กับประตูเร็วเร็ว เร็ว เร็วไป ไป ไป ไป ต้องทำลายสถิตินะคะ เร็วเร็ว วัยรุ่นเร็ววัยรุ่นเร็ววัยรุ่น

กับการแข่งขันในวันนี้ เร็วเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วเร็ว เร็ ว ห้า นาที สามสิบห้าวินาทีแล้ว

ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเร็ว รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกัน

ทุกคนทำได้ เร็วเร็วเร็ว

เทเทเทเทเทเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็วเร็ว

และแน่นอนนะครับคือสถิติใหม่นะครับ

ทำไปได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน
กับสถิติเวลาใหม่ ห้า นาที สี่สิบเก้า วินาที
ทำลายสถิติไปได้แล้วล่ะครับ

ด้วยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน
กับเวลาห้านาทีสี่สิบเก้าวินาที

ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
เก่งมาก เออสามัคคีมาก สามัคคีกันดี
เอ้าวันนี้หมดเวลาแล้วน้องพลอยครับ

ขอบพระคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะขอขอบคุณแขกรับเชิญที่มาสร้างสีสันให้กับราย
ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ
ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตท่าราบ
และพ่อแม่พี่น้องอบตท่าราบทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะครับ
นุกสนานแบบนี้อบตมหาสนุกนะครับติดตามได้นะครับค่ะ